หึงหวงกลายเป็นประเด็นหลัก
ในทุกวันนี้ที่มีเหตุอาชญากรรม
ไม่ว่าจะแทงกันทำร้ายกันหรือถึงขั้นยิงกัน
ล่าสุดที่ลำปางสามีระแวงภรรยาค่ะ
กลัวว่าภรรยาเนี่ยจะไปแอบกลับไปคุยกับแฟนเก่า
สุดท้ายแก้ปัญหาด้วยการยิงภรรยาจนตาย

ติดตามเรื่องนี้จากรายงานนะคะ กลางดึกของวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ นายสมคิดตาศักดิ์อายุ สี่สิบเก้า ปีผู้เป็นสามีใช้ปืนขนาด เก้า มม.ยิงนางศศิคนสงวนสิทธิ์อายุ สี่สิบสี่ ปีภรรยาของตัวเองเสียชีวิตก่อนยิงตัวเองตายตามสภาพศพนอนกอดภรรยาจนนาทีสุดท้ายสังเวยแรงหึงหลังจับได้ว่าภรรยาแอบคุยกับแฟนเก่า ลูกสาวของผู้ตายที่
เหตุการณ์เล่าว่าก่อนเกิดเหตุพ่อเลี้ยงจับได้ว่าแม่แอบคุยกับแฟนเก่า

ทุบโทรศัพท์มือถือสองเครื่องพังเสียหาย
ก่อนนำมีดมาพยายามไล่แทงแม่
คนในบ้านช่วยกันห้ามปรามแต่ไม่เป็นผล

เดินหนีไปอยู่ในห้องของลูกสาวและลูกชายเพื่อคลายความตึงเครียด
แต่แล้วจู่พ่อเลี้ยงเดินถือปืนตามมาที่ห้อง

ด้วยความกลัวจึงพากันวิ่งหนีออกจากห้อง
แต่พ่อเลี้ยงกลับเปิดประตูเข้ามายิงแม่ซ้ำเข้าที่เบ้าตาจนเสียชีวิต
นะน้องก็เลยแม่นครั้ง
มาตลอดอะ ขณะที่ญาติของผู้เป็นภรรยาพากันโกรธแค้นผู้เป็นสามี มองว่าหากอยู่ด้วยกันไม่ได้ก็ควรเลิกลากันไป ไม่น่าจะมาฆ่าแกงกันแบบนี้ ด้านแฟนเก่าของ
ฝ่ายหญิงออกมายอมรับว่าติดต่อพูดคุย
กันเชิงชู้สาว รู้สึกเสียใจและรู้สึกผิดที่เป็นชนวนเหตุของเรื่องนี้
เพราะช่วงเวลาสามทุ่มขณะที่ฝ่ายหญิงทะเลาะกับสามี
เธอได้ส่งข้อความมาหาตนจริงแต่พูดคุยกันถึงเรื่องธุระที่เคยขายของด้วยกัน
ไม่คิดว่าฝ่ายชายจะสติแตกถึงขั้นเอามีดมาไล่ฟันและใช้ปืนยิงกันจนเสียชีวิต
เราอะยืนยันว่าคุยกันจริง ทักติดต่อกันจริง แต่ไม่ได้ถึงขั้นว่าจะคุยแล้วกลับไปคบกันแบบนั้นใช่ไหม อืม ทัก ทัก อืมอืม
แต่เหมือนเขามันเกิดปมแล้วเนอะเหมือนกับเขารู้ว่าทักกันไปกันมาก็เหมือนยังคุยกันอยู่
แต่มันไม่ได้มีอะไรมากก็แค่ถามสารทุกข์สุขดิบ แต่มันมันแบบมันเป็นแง่ในใจเขาแล้วไง
เขาก็เลยแบบ มองแง่มาเรื่อยแล้วก็จ้องมาเรื่อยไม่ได้มีถึงขั้นแบบว่านัด
ไปเจอกันอะไรอย่างนี้มีไหม ไม่มี ด้านสามีคนที่สองพ่อของเด็กๆที่อยู่ในเหตุการณ์สะเทือนใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เชื่อว่าเป็นเวรกรรมที่ภรรยาทิ้งตนไปมีคนใหม่แต่ที่น่าสงสารคือลูกสาวและลูกชายทั้งสามคนต้องกำพร้าแม่
หลังจากนี้ตนในฐานะพ่อจะรับลูกมาดูแลต่อไป
สุภกิจตะโกจีนถ่ายภาพสุชาดาสิริคงทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน